จะเจอกับเราสองสาวค่ะขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ
อัปเดตอาการของนักแข่งรถชื่อดัง
ไปประสบอุบัติเหตุอยู่ที่บุรีรำโน่นเลยนะคะเห็นว่าเนี่ยนั่ง
ต้องนั่งส่งตัวมาแบบเฮลิคอปเตอร์นะข้ามมากรุงเทพแบบฉุกเฉินจริงค่ะ
หลายคนจำชื่อของคุณติ๊งโน้ตเอาไว้อยู่แล้วนะคะ
แต่ว่ากันด้วยเรื่องอุบัติเหตุดีกว่านะคะหลายคนเป็นห่วงเหมือนกัน
เราก็สอบถามกันไปที่น้องสาวคุณติ๊งโน้ต

อาการของพี่ชายเขาน่าเป็นห่วงมากเลย

กระดูกสันหลังหักถึงหกซี่เลยนะคะ
แล้วก็กระดูกบริเวณลิ้นปี่ก็หัก
บักด้านซ้ายร้าวซี่โครงด้านซ้ายอักเสบมาจากแรงกระแทก
แต่ยังดีที่ไม่แตกหักแล้วก็มีอาการฟกช้ำตามร่างกายเล็กน้อย
คือรวมฟังแล้วหนักทุกจุด
เกือบจะทั้งตัวเลย ทั้งตัวเออแล้วก็ครอบครัวเป็นห่วง
เพราะว่าอะไรการผ่าตัดกระดูกสันหลังคุณหมอบอกว่ามีความเสี่ยงมากนะคะ
เพราะว่าคนไข้อาจจะพิการหรือว่าเสียชีวิตได้ค่ะ
แต่ล่าสุดข่าวดีค่ะเป็นข่าวดีของครอบครัว

บันเทิงไทยรัฐของเราได้รับคำยืนยันจากคุณติ๊งนาฏแล้วนะคะ
บอกว่าการผ่าตัดเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ
เรียกว่าเป็นโอกาสหนึ่งในล้านเลยก็ว่าได้นะคะ
ส่วนหนึ่งเห็นคุณหมอบอกว่าเป็นเพราะว่าร่างกายของคุณติ๊งโน้ตค่อนข้างแข็งแรง
ก็เลยฟื้นฟูได้เร็วนั่นเองนะคะ
แพทย์ก็อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้แล้วค่ะ
และนอกจากนี้นะคะทางครอบครัวก็ยังมีความเชื่อด้วยว่า

ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะมาจากปีนี้เป็นปีชงของคุณติ๊งโน้ตก็เป็นได้ค่ะ
ซึ่งครอบครัวก็เลยพาคุณพี่หมอดูที่สนิทสนมมาเยี่ยมเยี่ยนและที่แน่นอนค่ะ
เช็คดวงกันข้างเตียงเลยนะคะให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลย
ตอนนี้รอดแล้วก็หลังจากนี้ก็ขอให้มีแต่เรื่องราวดีก็แล้วกันนะคะแม่

ก็ก่อนจะไปแข่งก็เดี๋ยวก่อนเราก็มาที่แบบว่ารักษาตัวเองก่อนนะคะก็ ใจเย็นๆก่อนแล้วกันเนาะใช่ค่ะ